กลับมาที่บ้านเรากันบ้างการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยทางอากีระ
นิชิโนก็บอกนะครับว่าในศึกบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชีย
ส่วนตัวก็ไม่ยึดติดเรื่องของอายุผู้เล่นนะครับ
ใครจะอายุมากอายุน้อยแต่ว่าถ้าเกิดมีฟอร์มการเล่นที่ดี
ในปัจจุบันก็พร้อมจะเรียกมาติดทีมชาติ
หากว่าอายุมากถึงสี่สิบปีแต่ถ้าเกิดผลงานยังดีในช่วงนี้

ส่วนการเตรียมความพร้อมในช่วงปลายสัปดาห์นี้
จะเข้าไปหารือกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
วางแผนการเก็บตัวก็คาดว่าจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับผู้
แล้วก็ไม่มีโปรแกรมนะครับก็จะเรียกใหม่ชุดหนึ่ง
ก่อนที่จะฝึกซ้อมแล้วก็คัดเลือกผู้เล่นที่ดีสุด
ส่วนไทยลีกนัดสุดท้ายของวันนี้
แข่งพร้อมกันแปดคู่ในเวลาหกโมงเย็นสิบแปดนาฬิกาครับ
ไฮไลท์อยู่ที่เกมคู่ระหว่างสุพรรณบุรี

ซึ่งเกมนี้สุพรรณต้องชนะสามแต้มเท่านั้น

การพบกันสี่ฤดูกาลในศึกไทยลีก
สุพรรณไม่เคยเอาชนะสุโขทัยในบ้านได้เลย
แบ่งเป็น เสมอสองครั้งแล้วก็ชนะไปสองครั้ง
นี่คือสถิติที่สุโขทัยนั้นถือว่าดีกว่านะครับ
ขณะที่สถิติโดยรวมเจอกันเก้าครั้ง
ก็เป็นทางสุโขทัยนะครับที่เก็บชนะไปได้ถึงสี่ครั้งด้วยกัน
แต่ว่าณวันนี้ได้ฟอร์มการเล่นนะครับสุพรรณดูโมเมนตัมดีกว่าในช่วงหลัง

นะครับไม่มีเกมกลางสัปดาห์ในช่วงที่ผ่านมา อีกหนึ่งคู่นะครับก็คือการเจอกันของเมืองทองกับทาง บี จี ครับ
ซึ่งธีรศิลป์แดงดากองหน้าของ บี จี ก็พูดถึงการกลับไปเยือนถิ่นเก่าอย่างเมืองทองนะครับก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีส่วนร่วมกับทีม บี จี นะครับ
ในการที่เขานั้นพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในครั้งแรกแต่เสียดายที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานก็เลยมีส่วนร่วมกับทีมน้อยเกินไปหน่อย
แต่การกลับมาเยือนถิ่นเก่าของเมืองทองแม้ว่าจะไม่ใช่ครั้งแรกแต่ความรู้สึกครั้งนี้จะแตกต่างกันออกไปแต่ก็เป็นวิถีของฟุตบอลครับ
โปรแกรมคู่อื่นนะครับบุรีรำเจอกับโปรลิสเทโรเชียงรายเจอกับสมุทรปราการ
นครราชศรีมาพบกับการท่าเรือประจวบเจอกับแบงคอก
ระยองเจอชนบุรีแล้วก็ตราดพบกับราชบุรีครับ
ส่วนโคต้าโอลิมปิกนะครับล่าสุดเนี่ยมาติดตามความเคลื่อนไหวของเทควันโดกันหน่อย
อาจจะมีลุ้นนะครับได้เพิ่มอีกสองคนจากการแข่งขันในรอบคันเลือกของโซนเอเชียที่จอแดน
ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม
คราวนี้ต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าการแข่งขันที่จอแดนถูกยกเลิกจากสถานการณ์โควิด
ซึ่งก็มีการพูดถึงกันว่าถ้าไม่มีการจัดนะครับจะใช้อันดับโลกเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือก
นักกีฬาไทยเนี่ยจะได้โคต้าเพิ่มอีกสองรุ่นนะครับก็คือห้าสิบแปดกิโลกรัมชาย
รามนรงค์เสวกวิหารีครับตอนนี้อยู่เบอร์สิบเอ็ดของโลก
แล้วก็ในโซนเอเชียเนี่ยหากไม่นับอันดับหนึ่งถึงหกของโลกที่ได้ตัวไปแล้ว
รามนรงค์เนี่ยอันดับดีสุดนะครับอีกคนหนึ่งห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิงนะครับ
พันนภาหาสุจินอันดับสิบห้าของโลกเป็นเบอร์สองเอเชีย
ก็จะได้สิทธิ์ไป ร่วมงานอีกคนหนึ่งนะครับในโอลิมปิก
กับทางพาณิพักษ์วงพัฒนากิจที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ก็จะได้สามคนเท่ากับครั้งที่แล้วครับ
ส่วนกิจกรรมวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะนะครับต่อเนื่อง
วัน สามสิบห้า จังหวัด สี่พันหกร้อยหก กิโลเมตรนะครับ
ก็เปิดฉากวันนี้นะครับภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า

ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกมคนแรกของไทย
รับหน้าที่ถือทงไตรงคนแรกครับ
ก่อนจะวิ่งส่งต่อให้กับนักวิ่งคนอื่น
วันแรกนะครับนักวิ่งเก้าสิบสองคน
มีผู้บริหารนักแสดงนักกีฬาทีมชาติ

ยกหนักเหรียญทองโอลิมปิกในปี สองพันสี่ นะครับ
แล้วก็มีนักกีฬาที่ได้โคต้าในการแข่งขันครั้งนี้

ผนึกกำลังกันใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง
พิชิตภารกิจ เก้าสิบสองจุดหก กิโลเมตร
ก็ถึงปลายทางที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ